เราพูดถึงกันมาตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ก่อน
จนถึงช่วงสุดสัปดาห์นี้จะมีการแข่งขันกันแล้ว
โดยเฉพาะรอบชิงชนะเลิศจะถ่ายเท่าสดทางหน้าจอ
ความเร็วที่สุดนะครับบนกลางอากาศ

ที่คุณจะได้ติดตามความเร็วของเครื่องบินนะครับ
สุดยอดนักบินทั่วโลกนะครับ

ปัจจัยสำคัญในการคว้าแชมป์ครั้งนี้คืออะไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ไม่ใช่ว่าใครก็ตามที่จะประสบความสำเร็จได้
แต่ต้องประกอบด้วยปัจจัยทั้งภายนอกและภายใน
ที่จะนำความสำเร็จมาสู่ทีม
ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จประกอบด้วยดังนี้ครับ
เริ่มจากการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
และการฝึกซ้อมที่ถูกต้องตามรูปแบบคือหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ
เช่นเดียวกับทีมช่างเครื่องที่คอยซัพพอร์ตดูแลเครื่องยนต์
การบังคับเครื่องในขณะแข่งขันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ
เช่นเดียวกับปัจจัยภายนอกอย่างสภาพอากาศด้วย
สก๊อตนักบินชาวแคนาดาที่อายุน้อยที่สุดในการแข่งขันบอกว่า
สัปดาห์ก่อนการแข่งขันจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก
โดยเฉพาะการต่อสู้กับแรงดันอากาศขณะขับเครื่องบิน
และการฝึกซ้อมก็จะต้องต่อเนื่องทั้งในเทคนิคเชิงความเร็ว
และเทคนิคในยามฉุกเฉินบนอากาศ

เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำครับ When when we fly difficult.

ที่คอยดูแลและประกอบเครื่อง
I've practiced in the last two weeks, so I know exactly what to do and how to do it. และหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือทีมเทคนิคที่คอยดูแลและประกอบเครื่อง พวกเขาคือส่วนสำคัญที่คอยดูแลความปลอดภัยของนักบิน นักบินจะเชื่อฟังคำแนะนำของทีมเทคนิคว่าเวลานั้น
นักบินพร้อมบินหรือไม่ หากจะเปรียบแล้วทีมเทคนิคที่ดีเปรียบเสมือนแขนขาที่สำคัญของนักบิน แอร์ เอช วัน ที่ขาดไม่ได้จริงๆ He, he got a very critical position because he is responsible for, for

หากจะเปรียบแล้วทีมเทคนิคที่ดี
Then off we go and we go racing. ส่วนปัจจัยในเรื่องของการบังคับเครื่องที่อยู่ในอากาศก็ต้องมาจากการฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยม
และปัจจัยด้านสภาพอากาศที่จะต้องรับมือกับสภาพอากาศในแต่ละถิ่นที่แตก
ต่างกันไป ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พวกเขาจะต้องรับมือและทำให้ได้เช่นกัน ปัจจัยทั้งหมดคือสิ่งที่จะส่งให้
นักบินแอร์เรสวันสู่ความสำเร็จได้ในอนาคต
และในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้กับการ

บนสังเวียนที่จะคว้าแชมป์